กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
เราก็ได้รับฟัง คำชี้แจงนะของในส่วนของฝ่าย
ที่เสนอเข้ามานะครับในเรื่องของการอภิปรายในครั้งนี้
ซึ่งเป็นไปตามมาตราหนึ่งห้าสองนะครับทั้งนี้ก็เพื่อจะเสนอยติ
ขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อจะสักถามข้อเท็จจริง
หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรมตรี โดยไม่มีการลงมตินะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมพร้อมที่รับฟังอยู่แล้วนะครับ
แต่รับฟังก็รับฟัง ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ
อะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เราจะต้องนำไปแก้ไข
ผมก็พร้อมที่จะรับไปดำเนินการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตาม
กันพร้อมพร้อมกันซึ่งรัฐบาลก็ได้พยายามที่จะแก้ปัญหา
พยายามดำเนินการมาโดยตลอดนะครับแล้วก็คงไม่ใช่ผมทำคนเดียว นะ
ก็ผมก็ทำร่วมมือกันกับคณะทำงานต่างทั้งรัฐบาลทั้งรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรี พรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็ส่วนข้าราชการทั้งประเทศนะครับ
เป็นจำนวนหลายแสนคนที่ช่วยกันทำงานในช่วงที่ผ่านมา
ทุกมิติที่ท่านกล่าวมาว่าเป็นข้อบกพร่องหรือยังเป็นปัญหาอยู่
จากข้อมูลที่ท่านกล่าวมาทั้งหมดหลายอย่างยังไม่ลงรายละเอียดนะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเวลาที่เหลือต่อไปจากนี้
ผมคิดว่าคณะรมตรีของผมนะพร้อมที่จะมีคำชี้แจงนะที่โรงเรียนให้กับท่าน
ทั้งนี้เพื่อให้ไม่ให้ประชาชนนั้นได้รับฟังแต่โจทย์อย่างเดียวนะครับ
ท่านจะรับฟังเรื่องของการแก้ปัญหาได้รับฟังถึง ความก้าวหน้า
ได้รับฟังถึงหลักคิดแนวคิดต่างๆนะซึ่ง หลายท่านในที่นี้อาจจะมองว่า
รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีไม่มีความสามารถ
อะไรก็ตามทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ
ด้วยความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับทั้งประเทศ
ที่หลายท่านก็ฟังอยู่ให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับ
ผมเคยคุยกับท่านครั้งหนึ่ง ท่านบอกว่าผมเข้ามาในสภาเนี่ย
ควรจะวางบทบาทให้เหมือนกับรามเกียร
คือผมคงเล่นฝ่ายบท ทางพระรามพระลักษณ์อะไรทำนองเนี้ยนะ
เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเล่นเป็นบททศกัณฐ์ใช่ไหม
ผมคิดว่าประเทศชาติคงไม่ใช่แบบแบบรามเกียรติหรอกนะ
แต่ท้ายสุดรามเกียรก็รู้อยู่แล้วว่าทศกัณฐ์เป็นยังไงตอนท้าย
อันนั้นคือข้อเท็จจริงนะครับ
ผมจะไปไปกล่าวอะไรอีกให้มันเกิดความวุ่นวาย

ผมพยายามจะระมัดระวังอย่างที่สุดนะครับ
เรื่องที่ท่านกล่าวมาทั้งหมด นะมันมีประเด็นอยู่ประมาณสักสิบห้าประเด็นได้
อันแรกเนี่ยที่ท่านพูดมาอันแรกเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริง
คล้ายๆท่านผู้ว่ารัฐบาลนี้ใช้อำนาจ

รวมความไปถึงรัฐมนูลเรื่องต่างๆก็แล้วแต่ นะครับ
ผมยืนยันว่ารัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลเดิม
ไม่ใช่รัฐบาลเดิมจากปีห้าเจ็ดไม่ใช่
ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งตามรัฐมนูลตามกรอบรัฐมนูลปี
สองพันร้อยหกสิบ แล้ววันนี้คนที่อยู่ในอำนาจเดิมก็มาทำหน้าที่ใหม่
ตามรัฐมนูลใหม่ตามกฎหมายใหม่
ตัวบุคคลไม่ว่าจะเป็นนายกรรมตรีรัฐมนตรี
มีอยู่สี่คนที่ซ้ำกับเดิม
นอกนั้นอีกสามสิบสองคน มาคนใหม่ทั้งหมด

เรื่องการก่อหนี้ฐานะอะไรต่างเหล่านี้
น้ำมันแพงข้าวของแพงค่าแรงถูกเดี๋ยวชี้แจงได้หมด
ทุกประเด็นในเรื่องของการบริหารจัดการ
เรื่องอัตราว่างงานของนักศึกษาจบใหม่สูงขึ้นอย่างไร
มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงการปิดเปิดกิจการ
เพิ่มขึ้นหรือลดลงโรงงานต่าง
เราแก้ปัญหาจนมีผลสำเร็จมามาก
โดยเพราะยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้

เป็นสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตการณ์ของโลก
ของภูมิภาคของทุกประเทศ

เมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาในเวลาเดียวกันแน่นอนครับ

มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจำนวนมาก
ซึ่งรัฐบาลต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาทั้งหมด

ทั้งในเรื่องของกลไกในเรื่องของวิธีการ

หลายอย่างมันคงมันคงพูดง่ายไม่ได้นะ
เดี๋ยวคงจะต้องชี้แจงละเอียดให้ท่านเข้าใจนะครับ

เรื่องการแก้ปัญหาโควิด

วันแรกก็มีปัญหาเรื่องยังไม่พร้อมของวัคซีน
ข้อตกลงต่างก็ยังไม่เกิดขึ้นเกิดขึ้นไม่ได้
ความไม่แน่นอนในเรื่องของวัคซีนแต่ละประเภทแต่ละชิ้นก็ยังไม่แน่นอน
วันนี้เมื่อทุกอย่างปรากฏออกมาแล้ว
แล้วมีการพัฒนามีการวิเคราะห์วิจัยออกมา
จนเป็นผลสำลิดนะครับ
เราก็สามารถจะจัดหาวัคซีนนั้นได้ครบถ้วน
ประเทศไทยยังอยู่ในฐานะที่เป็นประเทศที่อยู่ในเกณฑ์ได้รับการยอมรับนะครับ
การท่องเที่ยวได้รับผลกระทบรุนแรง

ผมคิดว่าการยาที่เหมาะสมของท่านคืออะไรหรือ
คือการช่วยเหลือคือการให้เงินคือการสนุนงบประมาณ

ว่าวันนี้โครงสร้างที่ผ่ามาทั้งหมดเนี่ย
ก่อนหน้าที่ผมเข้ามาเนี่ยท่านทำโครงสร้างอะไรใหม่ใหม่

ก่อนหน้านี้นอกจากการขอใช้เงิน
ขอใช้งบประมาณให้มากขึ้น
เวลาเอาเงินกู้มาก็บอกกู้ทั่วไม่ทั่วถึง

ไม่มีใครทำโดยที่ไม่ดูกฎหมายหรอกครับ
เพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นพิเศษอยู่แล้ว
เรื่องของอฮิวาแอฟริกาโรคระบาดในสัตว์สุกร
ราคาแพงแล้วมันแพงไหม

รัฐมนตรีรองรัฐมนตรีเข้าไปแก้ไขอย่างไร

การช่วยเหลือเรื่องการเกิดโรคระบาด
มันระบาดคำว่าโรคระบาดมันคืออะไร
มันเกิดเป็นพื้นที่หรือมันเกิดทั้งประเทศ

ทำไมถึงมีการเก็บกักเนื้อสุกร

ผมไม่ได้สนุนผู้ค้ารายใหญ่
ผมต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยระดับล่างเข้มแข็งให้มากที่สุด
ประเทศไทยต้องอยู่ด้วยเศรษฐกิจฐานราก
เศรษฐกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ต้องเดินหน้าไปด้วยกัน
เพราะเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศ
แต่ขอต้องอยู่ในกฎิกาต้องอยู่ในกฎหมาย

เรื่องการแก้ปัญหาการขาดองค์ความรู้
ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้น
แต่ที่ผ่านมาสมัยก่อนนี้มันก็มีการสูงขึ้นลง
สูงขึ้นตามลงตามความต้องการของตลาดตามฤดูการตามต่างวันนี้
วันนี้ผมให้ตรวจสอบทุกอัน ว่ามันสูงขึ้นเพราะอะไร
มันสูงขึ้นจากต้นทุน หรือมันสูงขึ้นจากการฉวยโอกาส

เพราะฉะนั้นหลายอย่างที่เราเข้าไปในรายละเอียด
เราก็รู้ถึงปัญหาเราก็แก้ได้โดยทันที
ผมถามว่าวันนี้หมูราคาลงเท่าไหร่
ก็ไปดูเรื่องอื่นอีกเรื่องอื่นเดี๋ยวผมก็ตามไปแก้เรื่องอื่นอีก
ลักลอบนำเข้าการปกปิด
เลี้ยงที่ไม่มีคุณภาพเราก็ต้องไปแก้ไขให้เขา

ผมมีแต่ ให้ทุกคนมาร่วมมือกันทำงาน
ปัญหามันติดตรงไหนก็แก้ตรงนั้นนะครับ

คนเรามีรายได้ที่แตกต่างกันทำยังไงเขาจะปรับตัวเองให้เขาก็ให้ได้
ก่อนที่เขาเจริญร่ำรวยมาวันนี้
ผมเอาทุกอย่างเข้ามาประยุกต์เข้ามาใช้เข้ามาปรับตัวเข้ามาปรับแนวความคิดของผม
ไม่ได้ทำงานแบบ สุกเอาเผากิน เพื่อตอบสนองความพอใจของคนบางคนคนบางกลุ่ม
ผมไม่ทำแบบนั้น ผมต้องทำให้คนไทยทุกคนเขามีความสุข
ความสุขที่ว่าต้องเป็นความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขจอมปลอม
พูดยังไงก็ได้ พูดให้เขาก็เชื่อพูดให้เขารัก ไม่ใช่ผม
ผมพูดด้วยความจริงใจจากผมว่าจะพูดว่าจะทำอะไร
การแก้ปัญหาประมงล้มเหลว มันล้มเหลวตรงไหน
เหลวเรื่องรายได้ล้มเหลวเรื่องการที่ทำให้คนทำถูกกฎหมาย

ผมต้องการจะ สร้างความเป็นธรรมให้กับทั้งประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้าน
แต่ทั้งสองคนต้องเคารพกติกาที่เราร่างขึ้นมา
เพื่อไม่เกิดผลกระทบกับการค้าต่างประเทศในเรื่องการประมง
มันผิดตรงไหน มาตรการชดเชยมาตรการเยียวยา
มาตรการเรื่องการทำลายเรือ แล้วเรื่องนี้มันเกิดมาเมื่อไหร่
แล้วผมแก้หรือเปล่า มีเรือที่ติดป้ายมาสองสามป้ายเนี่ย
ป้ายเดียวกันมีกี่ลำ จำนวนเรือมันมากกว่าข้อข้อเท็จจริงไหม
ท่านเคยตอบรัฐบาลก่อนก่อนเคยตอบมาไหม
ผมไม่ได้พูดถึงทั่วไปนะครับผมพูดถึงบางคนที่พูด
รัฐบาลของคนที่พูดมาสักครู่เนี่ย ถ้าทำมาแล้ว ผมยอมรับ
ถ้าท่านทำได้ดีผมก็ไม่ต้องทำนะ

การไปรูปการเมืองไม่คืบหน้าเรื่องแก้ไขรัฐมนูล
การจำได้ท้องถิ่น ผมพร้อมกระจายอยู่แล้ว
วันนี้มีการกระจายมากมายหลายร้อยเรื่อง
แต่ถามว่างบประมาณของท้องถิ่นมันเก็บได้มากน้อยเพียงใด
เราก็พยายามที่จะทำไงให้ท้องถิ่นมีรายได้ให้มากขึ้น
เก็บภาษีมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่สิ่งใหม่ก็สิ่งสำคัญที่สุดคือทำอย่างไรให้ท้องถิ่นเนี่ยมีขีดสามารถ
ในการที่จะมีรายได้ให้เพียงพอ
ให้สามารถจะจัดงบประมาณให้ลงท้องถิ่นให้ได้
นะครับรัฐบาลไม่เคยหวง รัฐบาลมีแต่สนับสนุน

ท่านไปย้อนดูงบประมาณแต่ละปีแต่ละปี
สนุนท้องถิ่นเพิ่มเติมไปเท่าไหร่

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีรายละเอียดเยอะนะครับ

ท่านก็ทราบดีผมก็พูดมาหลายเวทีแล้ว
ไอ้การที่จับกลุ่มได้ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
มันเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตรงนั้นเหมือนกัน

จะจับข้ามทางน้ำจะชายแดนจะในประเทศต่างประเทศ

ในเรื่องของการบริหารสอบไปทางทุจริตส่งผลกระทบต่องบประมาณ

หากว่าไม่มีหลักฐาน
ไม่มีคดีความที่ทำให้เกิด

ผมยืนยัน ผมเข้ามาตรงนี้
จากวันนั้นถึงวันนี้และวันต่อไปถ้าผมยังอยู่

ไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด
ทั้งนโยบายเจตนารมณ์ตัวผม
ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์มาก็แล้วกัน

เดี๋ยวมีคนที่แจงหมดนะครับ
ผมไม่ได้โกรธอะไรท่านเลยนะที่พูดมาเนี่ย
แพงจะจนจะพังจะอะไรทั้งแผ่นดินก็ว่าไปเถอะ
เอาเข้าเรื่องว่าจากที่ได้ฟังยติที่ผ่านมานั้น
ก็ย้อนไปในปีหกสี่ก่อนแล้วกันนะ
ถ้าจำก็ได้เราก็ทำกันมาได้ดีจนถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ

รัฐบาลเป็นคนเข้ามาหรือเปล่าโควิดเนี่ย

รัฐบาลต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะ ซึ่งประชาชนทุกคนร่วมมือ นะครับ
แล้ววันนี้ก็มาอีกหลายระลอก เราก็ไม่ได้ฉลองปีใหม่
แล้วเราก็เจอโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับ แพร่ระบาดเข้ามาอีก
ก่อนการเข้ามาถึงของวัคซีนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของไทยนั้น
ทุกประเทศเจอปัญหานี้เหมือนกันหมด
เกิดการแยกชิงวัคซีน รัฐบาลก็ต้องต้องดำเนินการแก้ไข
ทยอยบริการมานะให้ผ่านรุ่ล่วงมาได้ด้วยดี
จนภายในปี สองพันหกสิบสี่ สามารถฉีดวัคซีนได้ หนึ่งร้อย ล้านโดส

วัคซีนทุกชนิดที่เข้ามาในประเทศไทย
ต้องได้รับการอนุมัติอนุญาตจากกลไกของรัฐทั้งสิ้น
นะถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบคัดกรองให้ดี
เข้ามามีอันตรายรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบอีกนั่นแหละ
ไม่ว่าท่านจะกล่าวจะฉีดยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่
แต่ทั้งหมดเข้ามาโดยการอนุมัติของรัฐบาล

การแพร่ระบาดโควิดอีกหลายรอบนั้น
หนึ่งล้านล้านบาท ห้าแสนล้านบาท มีการฟื้นฟูเยียวยาต่อเนื่องในหลายโครงการ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอีกนะท่านสสผู้ทรงเกียรติกล่าวว่าการบริหารประเทศ
รัฐบาลนี้บอบช้ำในทุกด้านล้มเหลว บริษัทล้มละลาย โรงงานปิดตัว
กิจการเจ๊งมากที่สุด เศรษฐกิจไทยถึงจุดต่ำสุดในประวัติศาสตร์
คนทุนไปลงคนไทยไปลงทุนนอกประเทศ ต่างประเทศย้ายฐานการผลิต
หนี้สาธารณะพุ่งกระฉูด
ก็ตามว่าโลกวันนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ประเทศรอบบ้านเขาเป็นยังไง
อันไหนที่เราแย่กว่าอันไหนที่เราดีกว่า ท่านพูดเหมือนกับแย่ไปซะทั้งหมด
ผมว่าไม่ใช่อะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวฝากทาง
คอรมอทั้งรัฐมนตรีและกำลังสอสอที่ท่านทราบดี
ก็ชี้แจงไปด้วยแล้วกันเพราะท่าน ต่อเนื่องเชื่อมโยงกับประชาชนอยู่แล้วนะครับ
จากการพิปรายของท่านในครั้งนั้นรัฐบาลก็ได้มีเวลาในการแก้ไขสถานการณ์มาโดยตลอด

ฉีดวัคซีนเกินเป้าหมายร้อยล้านโดสสำเร็จไว้ก่อนปีหกสี่
เปิดประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายนสองพันหกสิบ
เริ่มจากการเปิดภูเก็ตแซนบล็อกในกรกฎาคม
สองพันหกสิบสี่ ออกมาตรการการเงินการคลังเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เศรษฐกิจไทยเก้าเดือนแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พลิกกลับมาเป็นบวกได้ร้อยละได้ร้อยละหนึ่งจุดสามต่อปี
เกินกว่าที่ทุกฝ่ายคาดหมาย

เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าจะสูงกว่าที่ประมาณการไว้เดิม

เพราะเราเศรษฐกิจเราท่องเที่ยวกับการประเทศต่างประเทศมากพอสมควร
การลดจำนวนลูกหนี้ที่ต้องการขอพักชำระเงินต้น และดอกเบี้ยจาก สิบสองจุดห้า ล้านบัญชี
เหลือต่ำกว่าครึ่ง หรือกว่า หก ล้านบัญชี การจ้างงานมีมากขึ้น คนตกงานน้อยลง
ถ้าท่านถามว่านักศึกษาตกงาน วันนี้นักศึกษาทำงานอะไรบ้าง
คนรุ่นใหม่จบมาทำอะไรบ้างหนึ่งทำข้าราชการสองทำธุรกิจ
กับบริษัทห้างร้านต่างๆสามคือทำธุรกิจส่วนตัว
ถ้าไปดูตัวเลขตรงนี้ว่ามันตกการกันตรงไหน
แจ้งได้อยู่แล้วนะครับ การจ้างงานมีมากขึ้น
คนทำงานน้อยลงมาตรการเสริมมาตรการฟื้นฟูเยียวยา
ก็ทยอยบริการไปในทุกกลุ่มทุกฝ่าย
ภายหลังจากมาตรการด้านโควิดของรัฐบาลเริ่มผ่อนคลายขึ้น
มีการเคลื่อนย้ายแรงงานกลับเข้าสู่ภาคบริการและการค้า ภาคการผลิต
โดยจำนวนผู้มีงานทำ สามสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านคน ปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อย
จำนวน สามจุดเจ็ด ล้านคน นักศึกษาจบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เข้าทำงานในภาคเอกชนแล้วกว่า หกสิบหกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำงานในภาครัฐ ที่เหลือประกอบธุรกิจส่วนตัว
ฝีมือนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามค่าแรงเราก็ยังสูงกว่าหลายประเทศ
ครับเดี๋ยวให้รัฐมนตรีแรงงานชี้แจงไป
ด้านการลงทุนภาคเอกชนขยายตัว
ท่านบอกว่าปิดเกือบทั้งหมดล้มลายเกือบทั้งหมดไม่จริง

ตัวเลขบริษัทที่เปิดกิจการใหม่ในปีสองพันหกสิบสี่
มีมากกว่าบริษัทที่ปิดกิจการลงกว่าสี่เท่าตัว

รับการส่งเสริมการลงทุนสูงขึ้นกว่าหกแสนล้านบาท

มูลค่าคำขอปี หกสี่ หกแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท
ปีหกสาม สี่แสนสี่พันหกร้อยสิบสอง ล้านบาท
ปีหกสอง ห้าแสนแปดหมื่นสองร้อยเก้าสิบสี่บาท

นั่นคือการลงทุนเพื่ออนาคต
ทั้งอุตสาหกรรมใหม่อุตสาหกรรมเก่า

นี่คือเรื่องใหม่ที่เราจะต้องนำเข้ามาสู่การ

ให้เพียงพอต่อการที่เราคิดว่าจะใช้เงินยังไง
ตอนนี้เราคิดแต่ใช้เงินอย่างเดียวกันหรือ

อุตสาหกรรมการเกษตรเทคโนโลยีชีวภาพ

อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ
อุตสาหกรรมดิจิทัลและอุตสาหกรรมแพทย์ครบวงจร
มีการเติบโตไปที่น่าพอใจ
คำขอรับการส่งเสริมการลงทุนในปี
มีจำนวนโครงการ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ โครงการ
มูลค่า หกแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท
สูงกว่าช่วงปีสองพันหกสิบสามถึง หนึ่งจุดหก เท่า หนึ่งจุดหก เท่า
ตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลขที่ชี้ให้เห็นว่า
ประเทศไทยไม่ได้แย่อย่างที่คิด

ถ้าเราล้มเหลวไม่มีใครมาหรอกครับ

ไม่มีใครอยากให้เขาปรับ
สีของประเทศที่ให้เดินทางเข้าประเทศไทยได้

มีการขอรับส่งเสริมก่อนการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย
จำนวน สองพันสามร้อยสามสิบเก้า โครงการ
มูลค่าเงินลงทุนอีก เจ็ดจุดเจ็ด แสนล้านบาท

ตามนโยบายของรัฐบาลคือไปทุกภูมิภาคทั่วประเทศ

ตะวันออกขอไปแล้ว สามจุดเจ็ด แสนล้าน

ตะวันตก หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาท
ตะวันออกเฉียงเหนือ สองจุดเก้า หมื่นล้านบาท
ภาคใต้ เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาท
ภาคเหนือ ห้าจุดเก้า หมื่นล้านบาท

และระบบควบคุมการปฏิบัติงานด้วยสมองกล
โครงการวิจัยและพัฒนาด้านชีวภาพ
และการลงทุนผลิตอาหารสัตว์ชีวภาพ

ซึ่งผมต้องพบเขาหลายร้อยบริษัท

หลายหลายประเทศ ผมพบทุกทุกคนทุกคณะที่ผ่านมา
เขาพอใจ พอใจในการปรับเปลี่ยนประเทศไทยของเรามา
ไม่ว่าจะกฎระเบียบกฎหมายข้อจำกัดอะไรต่าง
ให้เป็นไปตามหลักการสากลไม่ได้เอื้อประโยชน์
ไม่ได้ขายทรัพยากรธรรมชาติ ผมเข้ามาผมรักเลยเรื่องนี้
แต่ทำให้ได้ประโยชน์สูงสุดที่ดินให้ประชาชน
ผมไม่สามารถจะเอาไปแลกอะไรกับใครได้หรอกครับ ทุกอย่างเป็นไปตาม
กฎหมายตามข้อตกลง ด้านการส่งออกปีหกสี่
มีตัวเลขที่ดีขึ้นมาก มูลค่ารวมอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านล้านบาท
เพิ่มจากช่วงเดียวกันของปี หกสาม ร้อยละ สิบแปดจุดเก้า จากชิ้นส่วนยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์
เครื่องจักรสินค้าเกษตรทั่วโลกที่ฟื้นตัว การจัดอันดับความน่าเชื่อถือ
สะท้อนได้ว่าภาคการเงินคลังของไทยยังเข้มแข็ง มีความน่าเชื่อถือได้ระดับสูง
ถึงแม้ว่าจะมีการปรับเพดานหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังตาม
นี้เดี๋ยวชี้แจงได้ เป็นการชั่วคราว เมื่อสถานการณ์มันจำเป็นก็ต้องปรับ หลายประเทศขึ้นไปตั้ง

ประเทศอื่นก็มีประเทศร่ำรวยก็มี

เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ เดือน

ด้านสุขภาพการค้าการลงทุน
การท่องเที่ยวเศรษฐกิจ

แต่เอาทุกอย่างมามาบริหารร่วมกัน

ในการสั่งการในการปรับตามสถานการณ์

ผมถามไอ้กฎหมายพวกนี้มันเกิดมาสมัยใคร

ไอ้พลกพลเกออะไรพวกเนี้ย

เพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยมีเสถียรภาพ
ผมคงไม่ใช้ในเรื่องของการที่จะเอาประโยชน์เข้าใส่ตัวเอง

เรื่องของความสมดุลทางด้านสาธารณสุขและเศรษฐกิจ

ต่างประเทศชื่นชมประเทศไทยเป็นประเทศที่รับมือกับสถานการณ์โควิดได้ดีที่สุด
ประเทศไทยมีเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางสุขภาพ

จากการประเมินความพร้อมในการรับมือกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกิน
และเป็นประเทศที่ฟื้นตัวจากโควิดได้ดีเป็นอันดับสองของโลก

ตามสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกวัน
เพียงแต่เราต้องทำเข้าใจกันให้มากขึ้น

ยินดีครับยินดีปรับแก้ไข

เนื่องจากความต้องการที่มากขึ้น

ก็เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญทั่วโลก

ในการจะดูแลราคาปัจจัยการผลิต

ตั้งแต่ผู้ผลิตการแปรรูปการขนส่งไปถึงการตลาดในประเทศต่างประเทศ ทุกอย่างผม

พยายามที่จะดูแลราคาปัจจัยการผลิต
ที่มีผลกับราคาสินค้าอุปโภคบริโภค
มีการเตรียมการอย่างเป็นระบบสั่ง
การเร่งด่วนแก้ปัญหาตรงจุด วันนี้ก็ต้องติด

น้ำมันเบนซินก็มีก็มีปัญหา

เราพยายามควบคุมราคาสินค้าไม่แพงจนเกินไป

แต่เราต้องแก้ไขในทุกมิตินะครับ วันนี้ได้จัดชุดบริการออกไปตรวจสอบ
สถานการณ์ราคาสินค้าและการกักตุนสินค้าทั่วประเทศ ซึ่งท่านรองนายกทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้จะได้กล่าวรายละเอียดต่อไปนะครับทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม ไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่นั่งสบายได้ในสถานการณ์แบบนี้หรอกครับ
รัฐบาลนี้ไม่มีความสุขตราบใดที่ประชาชนยังไม่มีความสุข
แต่ความสุขความพอใจจะมากน้อยเพียงใดมันก็อยู่ที่การบริหาร
มันอยู่ที่งบประมาณที่มีอยู่ มันอยู่ที่สถานการณ์ต้องมีความสงบเรียบร้อย

ในเรื่องของการที่ออกแบบมาเพื่อช่วยบรรเทาภาระประชาชน
รัฐบาลก็พยายามทำทุกอันโครงการโน้นโครงการนี้
ถ้าท่านบอกโครงการเหล่านี้ประชาชนไม่ชอบบอกมาเลยครับ
ท่านบอกมาเลย ว่าท่านไม่ชอบโครงการไหนของรัฐบาล
ในฐานะท่านเป็นตัวแทนของประชาชนท่านพูดมาเลยเรื่องนี้เลิกเลิกเลิก

เรื่องจะเฟสสามเฟสสี่เฟสอะไร
ผมไม่ต้องการทำเพื่อคะแนนเสียงใดทั้งสิ้น
ผมได้ให้เงินเหล่านี้ไปถึงประชาชนโดยตรง

ใครที่โกงใครที่ทุจริตออนไลน์ บิดเบือนจับติดคุกให้หมด

วันนี้ได้ประกาศไปแล้วว่าเราพร้อมจะเปิดประเทศอย่างยั่งยืน
หลายประเทศก็พยายามที่เอาไทยเป็นตัวอย่าง
เพื่อจะฟื้นฟูประเทศให้กลับมาเข้มแข็ง

เตรียมยาทุกประเภท ถึงแม้ยอดจะเพิ่มขึ้น จากการแพร่ระบาดของ
โรคเชื้อชนิดใหม่ เราก็เตรียมความพร้อมสถานรักษาพยาบาล
ถึงแม้ว่าจะไม่รุนแรงเท่าเชื้อสายฟันเดิมเดลต้าอะไรก็แล้วแต่
เราก็ต้องเตรียมไว้ทั้งหมดอะ มันต้องต้องมีทั้งแผนเผชิญหน้า
เผชิญเหตุแผนอนาคต เขาทำงานกันแบบนั้น ไม่ได้ทำงานวันต่อวัน
วันต่อวันคือปรับแก้มาตรการในการบริการว่ามันมีอะไรที่ยังต้องแก้ไขเพิ่มอีกไหม
ก็ทำไป นั่นคือการทำงานร่วมกัน ของทุกพรรค
ซึ่งอยู่ในคณะทำงานทั้งหมด อีกเรื่องหนึ่งคือการสร้างงานสร้างอาชีพ
เรามีการจัดทำในเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ วันนี้ได้มีการเดินหน้าไปแล้ว
หนี้ครู หนี้ข้าราชการ หนี้ครัวเรือน เดิมที่ผ่านมาหลายรัฐบาล
ก็แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้วก็แก้ที่ปลายเหตุหมดแล้วครับ
วันนี้มันต้องแก้ตั้งแต่ต้นเหตุ แล้วทำยังไงจะเจรจาจะไกล่เกลี่ย
เพราะเงินมันไม่ใช่เงินของเรา มันเป็นเงินของประชาชน ทั้งหมด
เอาเงินมาใช้อะ นะเพราะฉะนั้นมันต้องพูดถึงในเรื่องของ
จะแก้ได้ยังไงก็ต้องครอบคลุมทั้งหนี้กรยศ.
ลูกหนี้เช่าซื้อลูกหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลค่าราชการ
จะต้องได้รับการผ่อนปลนลดภาระดอกเบี้ยค่าธรรมเนียม
ปรับปรุงกระบวนการยุทธรรมให้เอื้อต่อการแก้ไขหนี้
ลดอุปสรรคการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนและ เอส เอ็ม อี
เดี๋ยวจะมีการแจ้งรายละเอียดต่อไปเรื่องนี้นะครับ การเปิดประเทศ
หลายประเทศเขาเลิกทำหมดแล้ว แต่ผมยัง
ไม่เลิก คือไม่เลิกการให้ความเข้มงวดในเรื่องเหล่านี้
สังคมเรา อ่อนไหว
เราต้องให้สังคมเราเข้มแข็งในเวลานี้
ให้ตอบสนองกับปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายในวันนี้

ความรักความสามัคคีเป็นสิ่งสำคัญ
ถ้าดูต่างประเทศท่านดูสิครับ
ท่านเห็นแต่ละประเทศแล้วเขาเอาคำว่าชาติ

สถาบันมีแต่แตกต่างกัน

เชิดชูความเป็นหนึ่งของประเทศ

ผมได้รับความชื่นชมจากกลุ่มประเทศหลายหลายกลุ่มด้วยกัน
แต่แน่นอนถ้ามองในแง่มุมประชาธิปไตยมีปัญหาหมดอะประเทศนี้
ทุกประเทศในโลกประชาธิปไตย
แต่ต้องถามว่าอยู่ในกรอบไหมมันควรต้องอยู่ไหมล่ะ
ท่านคิดว่าไม่ต้องไม่ควรต้องอยู่ท่านก็ล่างอะไรมันก็ได้
ทุกคนมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ วันนี้สิ่งที่ผมเป็นกังวลที่สุดคือความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคม
ชินแล้วกับการใช้คำพูดวาจาหยาบคาย ชินแล้วกับการแสดงกิริยาที่หยาบคาย
เคยชินการรุนแรงเคยชินกับการฝ่าฝืนกฎหมาย
ท้ายสุดกลับมาด่าเจ้าหน้าที่ เราจะอยู่กันแบบนี้ต่อไปหรือ
ถ้าจะอยู่อย่างนี้ต่อไปก็ก็แล้วแต่ มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละ
ก็จะชี้แจงต่อไปหรือทุกอัน ทำมาหลายปีแล้ว
ก็ขออย่างเดียวสภาขอให้แก้แก้ไขแก้กฎหมายให้ผมให้เร็วหน่อยก็แล้วกัน
มีอยู่จำนวนมากที่ค้างอยู่เนี่ย
ปล่อยได้ง่ายกว่าเดิม แล้วเราได้ประกาศไว้แล้วว่าเราจะ
วางแผนแม่บทตามยุทธศาสตร์ชาติ ให้ต่อเนื่องในแก่การนำเศรษฐกิจ
บี ซี จี ชีวภาพหมุนเวียนสีเขียว เพื่อนำมาความหลากหลาย
ชีวภาพและวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่มาใช้ประโยชน์มาเพิ่มมูลค่า
เราต้องพูดไปถึงไม่ใช่พูดถึงเรื่อง พี เอฟ สองจุดห้า
พูดถึงราคาน้ำมันท่านต้องให้ความสำคัญกับในเรื่องของ
การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การเดินหน้าประเทศไทยเข้าสู่ประเทศที่

ที่พูดมาทั้งหมดมันอยู่ในกล่องใหญ่นี้ทั้งนั้นแหละ
ถ้ากล่องใหญ่เราล่างไว้แล้วถ้าก็เดินหน้าในแต่ละข้างล่างไป
มันก็จะสำเร็จ ถ้าเรากุณาไปดูนิดนึง
ว่ายุทธศาสตร์แต่ละเรื่องเราทำไหม มันเคยทำมาก่อนไหม
วันนี้เราทำหมดแล้วครับ ช่วยดูด้วยแล้วกัน
หาวิธีการว่าจะร่วมมือกันยังไง ตรงไหนมันขัดแย้งไหนมีปัญหา
ในประเทศ นะครับปีสองสามสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่ ในเรื่องของการทำลายขยะจากจากเหล่านี้
ในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยี ในเรื่องของการผลิตเองในอนาคตบางชิ้นส่วน
ทั้งหมดรัฐบาลทำไว้ทั้งระบบแล้ว แต่มันต้องเดินไปเรื่อย
ถ้าไม่เริ่มมาก่อน มันก็ยากแบบนี้
แต่อย่างว่ามันเป็นเรื่องของสถานการณ์โลกโลกมันเปลี่ยนแปลง
ให้ความสำคัญกับเรื่องของอากาศ
การประหยัดพลังงาน ใช้เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า
เราต้องการจะเป็นศูนย์การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวาใน
ภูมิภาคให้ได้โดยเร็วที่สุด ตอบสนองความต้องการโลก
มีผลแล้วเริ่มมีการติดต่อมีการเจรจามีการจะลงทุนกับเรา
ขอรับการส่งเสริมมา ทั้งบริษัทเก่าบริษัทใหม่
เขาเห็นถึงโอกาส ถ้าเราจะส่งยานไฟฟ้าแบบเดิมๆออกไปขาย
นับวันมันจะลดลงลดลงไปเรื่อย
เราต้องหาอะไรใหม่ออกมา
เพื่อจะทำรายได้ให้กับประเทศให้มากที่สุด
อุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีระดับสูงการผลิตและการบริการ
และเราก็ต้องเดินหน้าเปิดรับคนที่มีฐานะคนเก่งเข้าประเทศ
ผู้ร่วมกันกับคนไทยยุคใหม่ร่วมกันพลิกโฉมประเทศ

โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลโทรคมนาคม พลังงานขนส่ง
ทั้งกรทม อี อี ซี ทั่วประเทศ
เพื่อจะเชื่อมโยงกันกับภูมิภาคแต่ละภูมิภาคตามศักยภาพ
สร้างห่วงโซ่คุณค่าให้ได้มูลค่าให้ได้
ให้ถึงตั้งแต่ข้างบนตรงกลางข้างล่างให้ถึงประชาชน
ถึงสากรถึงวิสาหกิจชุมชนถึงสตาร์ทอัพข้างล่าง
ผมก็หวังว่าสอสอทุกท่านจะไปเชื่อมตรงนี้ให้ผมด้วย

สิ่งสำคัญที่สุดการความยากจนมันยากจนไม่ใช่ยากจนเงินไม่มีเงินพอใช้อย่างเดียวไม่ใช่
ยากจนรายได้สองยากจนเรื่องคุณภาพชีวิต บ้านช่องที่อยู่อาศัย สาม
ยากจนเรื่องการศึกษา เข้าไม่ถึง
การยากจนเรื่องการเข้าถึงการบริการภาครัฐ
และห้าการเข้าถึงอะไรกันพี่ป๊อก ท่านปฏิบัติไทย
ขณะนี้กำลังแก้ปัญหาความยากจนรายครัวเรือนลงไปข้างล่าง
ทุกจังหวัดทุกกลุ่มอาชีพมีข้อมูลแล้ว

ก็หวังว่าสอสอจะมาช่วยกันเดินด้วย
มีคนเอาไปตรวจสอบเขาจนจนอะไรจนเพราะอะไร
เขาจะดีขึ้นได้ยังไงไม่ใช่เอาเงินไปแจก
บางคนเขาพร้อมบางคนเขาทำได้แล้ว
บางคนยังไม่ทำบางคนยังไม่ได้คิด

นี่คือการแก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน
ปีหกห้าจะเป็นการเริ่มต้นเรื่องนี้
หลังจากที่มีการเตรียมการมาพร้อมควร
มันต้องใช้เวลาในการเตรียมการหลายเรื่อง
เรื่องรัฐบาลเดียวกันกับยึดหน้าผมไม่พูดแล้วนะ

เราก็เตรียมแผนรับมือตั้งแต่หกสอง

ก็เยียวยาสิก็แก้ไขปัญหาสิ
มันก็ไม่ได้มันจนกระทั่งมันไม่ได้ลามไปทั่วประเทศ
แต่ไอ้ที่มันลามคือราคาหมูมันแพงทั่วประเทศ
มันคงไม่ใช่ไอวายอย่างเดียวหรอกครับ

แต่ผมยืนยันว่าจะต้องมีความผิดทุกคน
ถ้านายกไม่พูดเรื่องถูกเรื่องผิดเรื่องทุจริตเรื่องกฎหมาย

เพราะกฎหมายมันทำให้ทุกคนเท่าเทียมกัน
เรื่องสิ่งแวดล้อมฝุ่นละอองพูดไปแล้ว
เรื่องน้ำมันรั่ว เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า
มันมีตั้งหลายอันที่เกี่ยวข้องเรื่อง พี เอ็ม
ถ้าพูดว่ามันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ไปดูดิแก้ไขแล้วแก้ไขใครต้องแก้ไขด้วย

อะไรถ้ามันดีก็เสริมกันไปสักหน่อย
ช่วยกันทุกคนเข้าใจมันก็ไปได้
ถ้าบอกไงล้มเหลวล้มเหลวแล้วมันมีอะไรที่จะทำได้สำเร็จอะ
ถ้าเราไม่ตั้งความหวังให้กับประชาชน
เรื่องน้ำมันรั่ววันนี้ก็ได้ให้ทุกหน่วยงานได้มีมาตรการในการบูรการ
ก็เป็นการประกอบการเป็นการรั่วจากท่อส่งของมัน
ผิดก็เยียวยาผิดก็ลงโทษตามกฎหมาย

วันนี้ทุกคนเขาแก้ปัญหาทุกคนทุกเหล่าทัพลงไปบรรลุมาตุ้มให้หมดอะ

ถ้าพูดแต่โจทย์พูดแต่ปัญหาแต่ไม่มีวิธีการแก้ปัญหา
ใครก็พูดได้ผมว่า น้ำมันรั่วน้ำมันเร่อเนี่ย
กำลังแก้ไขปรับปรุงกฎหมายกระบวนการทำงาน
เรื่องปฏิรูปการเมือง นะก็รับฟังจากทุกฝ่ายนะ
แต่เรื่องของว่าจะมีความเห็นชอบร่วมกันอย่างไร
ผมไม่อาจจะไปก้าวล่วงทั้งนั้นอะ
จะอยู่ไม่อยู่ก็ไม่ใช่เรื่อง เรื่อง

การปรับปรุงพรบเลือกตั้งพรบเลือกตั้งพรบการเมือง
ก็ท่านก็ทำให้เร็วสิครับทำให้ทันสิครับ

ส่วนปัญหาประมงสิ่งแวดล้อมโควิดสิบเก้าเหมืองทองอัคราการทุจริตระบบอุปถัมภ์ยาเสพติดเรื่องอื่น
ก็จะเป็นการชี้แจงเพิ่ม
ผมเองรองนายกและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เอาข้อมูลไป
พูดกันด้วยข้อเท็จจริง และเข้าใจซึ่งกันและกันที่ผมพูดมา
ไม่ได้มีอารมณ์อะไรเลยนะนะผมไม่ได้โมโหอะไรทั้งสิ้น
แต่ผมจะต้องรีบพูดหน่อยเพราะเรื่องมันเยอะไงนะ
หากมีอะไรก็ตามที่ที่มันมันเป็น ข้อเท็จจริงที่ผมจะไปใช้ประโยชน์
ผมก็จะรับไปแก้ไขขอบคุณฝ่ายค้านนะครับไม่ว่าจะแพงว่าจะจนจะพังทั้งแผ่นดินอะไรของคุณเนี่ย
ผมรับได้หมดอะนะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างเล่นกันคนละบทบาทอยู่แล้ว
ท่านให้ผมเป็นพระลักษณ์พระรามก็แล้วแต่ ท่านอยากเป็นทศกัณฐ์ก็แล้วแต่

ก็ขอให้ย้อนดูตัวคนเล่นละครด้วย ผมก็ถูกท่านดูอยู่
นั้นทุกคนก็ต้องดูตัวละครอื่นอื่นด้วย มันถึงจะสำเร็จ
ประเทศไทยใหญ่กว่ารามเกียรติ์เยอะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ